คุณผู้ชมคะมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ดูคลิปแล้วก็มันรู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คนที่บุกเข้าไปในรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าสามีของเธอไปคบหากับผู้หญิงในรีสอร์ท
แล้วพอเปิดไปเนี่ยเจอภาพแบบบาดตาบาดใจ
ผู้หญิงคนที่อยู่กับสามีเนี่ยคือโดนทำร้ายโดนทุบโดนตีโดนจนกระโหลกศีรษะเนี่ยนะคะแตกเลย
คือเป็นพาดหัวข่าวบอกว่าภรรยาหลวงโหด
ใช่ค่ะแล้วก็มันภาพสะเทือนใจมาก
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
เอาพวกเพื่อนหน้าวัดมาตูน กับบุญเลว มีตัวได้เกมไหมกับ ตัวทัก
ปีกวัดของมันเนี่ยเร็วน้องเออ ไม่ไงทีหลังมึงไม่รถมันปัดนี้นะมึงจำหน้ากูไว้เลยนะ อย่างเงี้ย
ไม่โดดมันฝั่งนี้ ทีนี้ ยังยังมีบุญอยู่นะ ไม่ได้มึงหนักหน้าไม่ได้มึงหนักหน้า ไม่ได้มึงหนักหน้า จำไว้นะเอาพวกเพื่อนมา
มึงต้องดูสภาพปันนี้เละ จำไว้เลย พวกเปื่อนใหม่ต้องดูสภาพปันนี้
ครับก็บาดเจ็บต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะ
ใช่ค่ะจริงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ที่นครศรีธรรมราชแล้วที่เป็นข่าวเพราะอะไรรู้ไหม
ลูกสาวของผู้หญิงคนที่ต้องนอนเปรย์หามเนี่ยนะคะ
ลูกสาวเนี่ยชื่อว่านางสาวจิระสามาร้องเรียน
บอกว่าแม่ของเธอเนี่ยเป็นแม่ม่ายนะแม่ชื่อจิราวัลอายุสามสิบเก้าปี
โดนผู้หญิงที่ชื่อว่าแข้งอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยก็เป็นแม่ม่ายเหมือนกัน
บุกมาทำร้ายแม่ของเธอถึงในรีสอร์ทแล้วก็พาลูกสาวพาลูกเขยไปด้วย
ทีนี้ค่ะสิ่งที่ทำกับแม่ของเธอนี่คือโหดเยี่ยมเหลือเกินนะคะ
จับแม่เธอเนี่ยแก้ผ้าแล้วก็รุมทุบตีจนกระโหลกศีรษะของแม่แตก
ร่างกายแม่บวมคือณตอนนั้นเนี่ยนะแม่ส่งเสียงไม่ได้แล้ว
พูดจาอะไรไม่ไหวแล้วแล้วก็ยังโดนคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยด่าทออยู่
เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมที่สะเทือนใจคือเอาด้ามไม้กวาด
ที่มันเป็นไม้ไผ่เนี่ยค่ะแทงเข้าไปในอวัยวะเพศของแม่เธอ
อวัยวะภายในเนี่ยนะฉีกขาดแล้วเนี่ยดูสิ
แม่ถูกหามส่งโรงพยาบาลมหาราชถามว่าปัจจุบันนี้
อาการของคุณแม่เป็นยังไงบ้างลูกสาวบอกว่า
แผลที่อวัยวะเพศยังติดเชื้ออยู่เลย
ร่างกายไม่ฟื้นตัวแม่ตอนแม่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วหมอพูดประโยคนึงกับเธอ
เธอก็บอกว่าทำใจไม่ได้หมอบอกว่าให้ทำใจ
อาการแม่หนักมากนี่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาจนถึงตอนนี้เดือนนึงแล้วนะคะ
คดีนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลยแล้วลูกสาวเนี่ย
ลูกสาวของคนเจ็บเนี่ยนะบอกว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ย
ไปให้สัมภาษณ์สื่อช่องนึงว่าตอนที่เข้ามาเจอเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรแม่ของเธอเลยเปิดประตูเข้าไปเนี่ย
แม่ล้มกองอยู่กับพื้นแบบนี้อยู่แล้วครับเนี่ย
ทำไมตอนไปประจานกับชาวบ้านนางแข้งถึงบอกว่า

แต่ตอนที่ไปบอกชาวบ้านบอกว่าดูไว้เนี่ยคือ
ต้องโดนแบบนี้คนเป็นเมียน้อย ต้องโดนแบบนี้นะฮะ
ทีหลังเนี่ยไม่รอดแน่โดนแค่นี้ยังไม่หนำใจอะไรอย่างนี้นะ ค่ะ
แล้วเนี่ยลูกสาวของคนเจ็บบอกว่าแม่เนี่ยนะ
จริงไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรงั้นแม่ฉันจะมาอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ยังไง
ถ้าเกิดว่าคนที่ชื่อแข้งไม่ได้ทำร้ายแม่ของเธอทีนี้คุณผู้ชม
ทีมข่าวเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในรีสอร์ทไอ้วันที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพในกล้องวงจรปิดนะครับมีรถฟอร์จูเนอร์เนี่ย
สีดำของนายภัยบูลนายภัยบูลเนี่ยต้องบอกก่อนนะ
ว่านางแข้งอะอ้างว่านายไพบูลย์คือสามีของนางแข้ง ครับ
เนี่ยฟอร์จูเนอร์คันนี้ขับไปจอดในรีสอร์ทหลังจากนั้นฝ่ายนางสาวจิราวัลลงจากรถมา
คนที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะเข้าไปในห้องพักนะ
แล้วนายภัยบูลเนี่ยก็เนี่ยกำลังถอยจอดรถ หลังจากนั้นนายไพบูลย์ก็ไปติดต่อเจ้าของรีสอร์ท
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยคนที่ใส่เสื้อขาวใส่หมวกเนี่ยนะคะ ไปติดต่อเจ้าของรีสอร์ท
แต่ในขณะนั้น เออ ก็เนี่ยค่ะคือพยายามที่จะให้ไปเปิดประตูห้องพัก
เพราะว่าเรียกนางสาวจิราวัลอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ
ก็ปรากฏว่าไม่เปิดทีนี้มีนางแข้งนางแข้งเนี่ยคือผู้หญิงเสื้อสีเหลือง
เดี๋ยวดูหน่อยนะคะนางแข้งเนี่ยเดินเข้ามาเดินมาในรีสอร์ท
แล้วก็ไปต่อว่านายภัยบูล หลังจากนั้นไม่นานค่ะ
ลูกของนางแข้งก็ขับรถกระบะเข้ามา แล้วนายไพบูลย์ก็ขับรถออกไป ครับ
คือไม่ได้เข้าไปดูฝ่ายหญิงอีกคนนึงที่อยู่ในห้องเลยอะ ครับ
เออทำร้ายกันในห้องอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ เออส่วนอีกคลิปค่ะ
เป็นคลิปที่นางแข้งเนี่ยเหมือนจะโมโหคือเหมือนกับเดินไปเดินมาเนี่ย
แล้วก็โทรตามลูกพยายามเรียกคนเจ็บที่อยู่ในห้องพักเนี่ย
ให้ออกมาผ่านไปสักประมาณชั่วโมงนึงก็เอ๊ะคนในห้องเนี่ย
เห็นจะเปิดประตูมาเลยแล้วก็มีบางช่วงเหมือนที่นางแข้งเนี่ย
แต่ว่าลูกก็ห้ามเอาไว้ด้วย อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจร ครับ
ปิดทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทั้งหมดมันจะเป็นหลักฐานชัดเจนฮะ
แต่ว่าหลักฐานตรงนี้มันเป็นแค่บริเวณหน้าห้องไงคุณนะฮะ
มันไม่มีในช่วงของการเปิดเข้าไปในห้อง
หรือว่าเห็นการทำร้ายร่างกายกันในห้องอะไรเนี่ยนะฮะ
อันนี้เลยเป็นแค่หลักฐานส่วนหนึ่งเท่านั้นเองว่า
นางแข้งลูกมาจริงที่นี่ที่รีสอร์ทแห่งนี้
แต่ทีนี้ในห้องในรีสอร์ทคือก็เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้เข้าพัก
มันก็ไม่มีวงจรปิดที่จะเป็นหลักฐานถูกไหมคะ ใช่ครับ
ทีนี้ถามเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของรีสอร์ทบอกแบบนี้วันเกิดเหตุอะ
ในห้องเนี่ยนะไม่ได้มีร่องรอยไม่ได้มีคราบเลือดอะไรเลยที่จะบอกว่า
มันมีเหตุรุนแรงมันมีการทำร้ายกันขึ้น
แล้วในห้องเนี่ยก็ไม่เจอไม้กวาดไม่เจออาวุธอะไรเลย
ในทางรีสอร์ทเองก็ไม่ได้เก็บไม้กวาดเอาไว้ในห้องพักด้วย
อันนี้คือทางรีสอร์ทบอกนะคะ หลังจากที่สังเกตการณ์อยู่พักนึงเนี่ยคือได้ยินเสียง ครับ
ได้ยินเสียงโครมมาทีนี้พอหันไปดูเนี่ย
ฝ่ายผู้หญิงที่เขามาที่รีสอร์ทเนี่ยที่อ้างว่าเป็นฝ่ายเมียหลวงเนี่ยพังประตูเข้าไปแล้ว อ้าวครับ
พอวิ่งตามไปเนี่ยก็เห็นลูกของทางฝั่งนางแข้งเนี่ยพยายามดึงตัวให้นางแข้งออกมา
อันนี้ทางเจ้าของรีสอร์ทเขาบอกว่าไม่รู้ว่ามันก่อนหน้านี้มันมีการตบตีอะไรกันหรือเปล่า
รู้แต่ว่าบุกเข้าไปในห้องได้แต่การทำร้ายร่างกายกันเนี่ยไม่เห็น
แต่ผู้หญิงที่อยู่ในห้องพักเนี่ยผู้หญิงคนนี้นางสาวจิราวัลเนี่ยคือนอนเปลือยกายแล้วก็มีผ้าขนหนูคลุมอยู่แบบนี้ ครับ
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าอาการเนี่ยคล้ายนะคล้ายคนเป็นอมพลึกแล้วก็ลุกไม่ได้
ใช่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะลื่นล้มแล้วไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านั้นฝั่งสามีเนี่ยที่ชื่อว่านายภัยบูลก็เคาะห้องเรียกหลายรอบไง
คือนายภัยบูลก็ไม่ได้เข้าไปในห้องแต่ว่าทางคนที่อยู่ในห้องก็คือนางสาวจิราวัลก็ไม่ได้เปิดประตูออกมาด้วย
ข้อมูลตรงนี้นะตำรวจต้องเอาไปวิเคราะห์เอาไปสังเคราะห์เอาไปประติดประต่อเอาไปร้อยเรื่องราวว่าตกลงมีการทำร้ายร่างกายกันในห้องจริงหรือเปล่านะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางฝั่งนางแข้งเองเนี่ยเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะเคาะห้องแล้ว
แต่ผู้หญิงคือนางสาวจิราวัลเงียบเลยให้ลูกพังประตูเข้าไป
ตอนเปิดประตูไปเนี่ยเห็นฝ่ายนั้นเขานอนอยู่กับพื้นแล้วน้ำลายฟูมปากเลยสภาพแบบในคลิปยืนยันนะ
ฉันไม่ได้ทำร้ายฉันไม่ได้โดนตัวเลยด้วยซ้ำ
ส่วนไอ้ข่าวที่ออกมาที่บอกว่าลูกสาวบอกใช่ไหมว่าไม้กวาดแทงอวัยวะเพศเนี่ย

ใช่ค่ะทางฝั่งนางสาวจิราวัลยืนยันนะว่าในห้องเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นไม้เลย
แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่มีคราบเลือดมันไม่ได้มีร่องรอยอะไรบริเวณอวัยวะเพศ
แต่ว่าตอนนี้ตัวนางแข้งเนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วเธอบอกว่าเธอก็จะชดใช้เรื่องค่าเสียหาย
เอาโดยเฉพาะมือถือของฝั่งนางสาวจิราวัลที่มันเสียหาย
แต่ทรัพย์สินอื่นเนี่ยนางแข้งเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้แตะต้องเลย
ทีนี้การช่วยเหลือการเยียวยาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สรุปคดีนี้นะคะ
แต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมแล้วก็อยากให้ฝั่งคู่กรณีคือจริงทั้งสองฝ่ายนะ
ข้อมูลที่พูดมันจะต้องเป็นข้อมูลต้องเป็นความจริง
ก็เป็นหน้าที่ตำรวจแหละฮะในการคลี่คลายคดีนี้ให้ได้นะ